รื่องนี้ก่อนเมื่อวานเนี้ยสักช่วงเวลาบ่าย
คือที่บางบ่อสมุทรปราการเขาบอกว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ ครับ
เป็นเหมือนถังออกซิเจนระเบิด
ระเบิดเสร็จมันมีถังแก๊สด้วย
ปรากฏว่าเผาไหม้ตรงนั้นแล้วคุณนึกถึงแรงระเบิด
กลายเป็นมีคนงานเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งและเจ็บสาหัสหนึ่งเลยนะคะ
ที่ถนนเทพรัฐนะคะที่บางบ่อสมุทรปราการ
อย่างที่บอกว่าช่วงบ่ายพอหลังเกิดเหตุตำรวจกู้ภัยไปถึงเลยค่ะอย่างเร่งด่วน
ตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าเข้าไปตรวจสอบ
มันเป็นลักษณะเหมือนการเก็บเครื่องจักรเก่าแล้วเนื้อที่เนี่ยมีสักแปดไร่
คนเจ็บเนี่ยที่เข้าไปเจอคือนายอัตภพลนามโยธาอายุสามสิบสอง
เขาหมดสตินะคะแล้วหูซ้ายฉีกขาดด้วย
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบ่อ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ระดมฉีดน้ำเข้าไป
อยู่สักประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ยังไปเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ
คนนี้ชื่อนายสำรานประสิทธิ์อายุสามสิบสองปี
สภาพของเขาเนี่ยขาขวาเนี่ยขาดตั้งแต่ต้นขาเลยนะคะขออภัยค่ะ
แขนทั้งสองข้างบาดแผลฉีกขาดถึงกระดูก
แล้วตรงบริเวณใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรรอบจุดเกิดเหตุ
พบชิ้นส่วนร่างกายผู้ตายที่มันกระเด็นนะคะคือแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนเศษซากรถของกระบะ
ที่กระเด็นอีกต่างหากด้วยกระจายเกลื่อนเลย
เจ้าของรถกระบะดูสภาพรถ เจ้าของรถกระบะคันเกิดเหตุชื่อว่าคุณวนัทพงษ์คงไทย
เล่าแบบนี้ตัวเขามากับเพื่อนรวมกันทั้งหมดสามคนมาทำไม
มาจากสมุทรสาครเพราะเขามารับเหมาตัดชิ้นส่วนเครื่องจักร
แล้วพอ มาถึงระหว่างที่เขา กำลังขน อุปกรณ์เนี่ย ทั้งหมด ลงจากรถ บรรทุกแก๊สอะไรมาใช่ไหมมี ถังแก๊สแต่เอาลงแล้วแล้วก็มีถังลมออกซิเจน
เพื่อที่จะทำการขนถัง ออกซิเจนขนาด ยาวคือใหญ่เลยแหละอีก สามถัง ที่อยู่ตรงท้ายรถ ก็คือมันระเบิดคาหลังรถเลย เออ แล้วรู้ ไหมว่าทำไม อยู่ๆมันถึงระเบิดถัง
อยู่ไอ้ถังออกซิเจนมันเกิดระเบิดตู้มเสียงดังสนั่น
แล้ววางอยู่บนพื้นตรงนั้นตั้งแต่ต้นน่ะระเบิดไฟก็ลุกท่วมเผาวอดรถทั้งคันเลย
สุดท้ายหนึ่งในคนงานที่มาด้วยกันนายสำรานเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เพราะจังหวะที่มันระเบิดเขาเดินออกมาจากจุดนั้น
เพื่อที่จะไปเอาอุปกรณ์เพิ่มเติม
ตำรวจเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่พอถอไปตรวจสอบหน่อย
เพราะมันต้องไปตรวจอย่างละเอียดว่าสาเหตุของการระเบิดมันคืออะไรกันแน่